คุณผู้ชมคะความคืบหน้าในคดีตัวผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี

ไม่มีรายงานมาแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
แล้วยังไงพอรายงานมาแบบนี้เราต้องถามต้องต่อสายตรงค่ะ
ไปถึงท่านพลตำรวจตรีนครินทร์สุคลทวิทย์นะคะท่านเป็นผู้บังคับการ
ตำรวจนครบาลหกค่ะว่าตกลงยังไง
เพราะวันนี้เนี่ยมีการเข้ามาประชุมร่วมกันที่สนปทุมวันด้วยตั้งแต่ช่วงเช้า
อย่างที่บอกว่าพอมีกระแสข่าวมาแบบนี้
ทีมข่าวโทรไปถามค่ะท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรใดๆ
แต่ท่านก็ไม่ยืนยันชัดเจนว่าจะขอหมายจับใครบ้างนะคะ
บอกแค่เพียงว่าอยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลนะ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
ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพ่อแม่มันมีสิ่งใดที่ควรจะต้องทำแล้วไม่ได้ทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเว้นปฏิบัติหรือไม่ดูแลค่ะถ้าเกิดว่าเข้าข่ายองค์ประกอบครบองค์ประกอบก็จะถือว่ามีความผิดแต่ตำรวจก็มีการสอบปากคำพ่อแม่ ไปแล้ว แล้วทีนี้ผู้ สื่อข่าว ก็พยายามอยากถามราย ละเอียด นะสอบปากคำไป เบื้องต้นอาวุธปืน เขา สั่งซื้อนะครับเป็น อาวุธปืน ดัดแปลง
เป็นยังไง แต่ท่านบอกว่าทุกอย่างมันเป็นรายละเอียดที่อยู่ในสำนวนคดี อันนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ ยืนยันว่าตำรวจอะไม่ได้ทำตามกระแสสังคม แต่ว่าจะต้อง
ทำตามหลัก ฐานของ คดี นั่นเองค่ะ ปืนยิงมันจะเสียงนะครับแต่ว่า ใน กระบวนการ ครับ คุณผู้ชมฮะส่วนภาพคลิปเหตุการณ์ต่างๆนะฮะโดย เฉพาะเรื่องของการที่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่เนี่ย ค่ะ
ไปซ้อมยิงปืนทั้งในสนามยิงปืนของเอกชนเขา
หรือว่าสนามยิงปืนของกองทัพเนี่ยนะครับปรากฏว่าทบนะฮะ
ทัพบกเนี่ยยอมรับแล้วนะฮะว่าเด็กสิบสี่ที่ก่อเหตุสลดที่สยามพรากรเนี่ย
ใช้สนามยิงปืนนรดในการซ้อมยิง โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกเนี่ย ค่ะ
ออกเอกสารชี้แจงกรณีที่มีคลิปวิดีโอของผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี
ซ้อมยิงในสนามยิงปืนนะครับเราขออนุญาตเอาเป็นภาพนิ่งอย่างเดียวนะ
เพราะเราขออนุญาตที่จะไม่เสนอคลิปการซ้อมยิงปืนนะครับ
โดยตรวจสอบแล้วทางทบยอมรับนะฮะว่าเป็นสนามยิงปืนของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
อย่างนี้คุณบุ๊คแปลว่าใครจะเข้าไปก็ได้เหรอเขามีกฎระเบียบเอาไว้ไหม
ว่าคนที่จะไปใช้บริการสนามยิงปืนได้ต้องเป็นคนกลุ่มไหนยังไง
บอกว่าได้เปิดบริการเฉพาะสมาชิกของสนามยิงปืนเท่านั้นครับ
ซึ่งสนามยิงปืนแห่งนี้เปิดบริการให้แก่สมาชิกของสนามยิงปืนได้เข้ามาฝึกซ้อม
มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกีฬายิงปืน
รวมถึงเพื่อฝึกฝนการใช้อาวุธปืนให้กับกำลังพลและบุคคลทั่วไปที่สนใจ
โดยระเบียบของสนามยิงปืนแห่งนี้
อนุญาตให้สมาชิกสามารถนำบุคคลอื่นที่สมาชิกรับรอง
สำคัญมากนะ อันนี้คือแปลว่าคนนอกไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามาได้แต่ต้องสมาชิกรับรองนะ
ใช่ฮะที่สมาชิกรับรองมาใช้บริการที่สนามยิงปืนได้
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎของสนามยิงปืนอย่างเคร่งครัด
จากการตรวจสอบรายชื่อสมาชิกพบว่า
ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสนามยิงปืน
สันนิษฐานว่ามีสมาชิกคนอื่นพาเข้ามา
เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
จนถึงวันที่มีข้อมูลบันทึกไว้เป็นเวลาสิบวัน
ไม่พบภาพของผู้ต้องของผู้ก่อเหตุรายดังกล่าว
ปัจจุบันทางหน่วยกำลังตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ในสนามยิงปืนทั้งหมด
เพื่อรวบรวมข้อมูลการเข้าใช้สนามยิงปืนของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่
ทั้งนี้กองทัพบกได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวน
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คือในวงจรปิดมันไม่มีมันเก็บได้สิบวันย้อนหลังแค่นั้นเองคุณ
แล้วก็อีกอย่างที่แสดงก็คือแสดงว่าไม่ได้มาซ้อมที่สนามยิงปืนแห่งนี้
ก่อนจะไปก่อเหตุนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้เวลาที่เราเล่าข่าวนี้ดิฉันก็จะเหลือไปมองคอมเมนต์ตลอดเลย
จะได้เห็นคอมเมนต์ที่ถามมาว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยฝั่งพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
ไม่คิดจะออกมาพูดอะไรเหรอ ไม่คิดจะขอโทษสังคมไม่คิดจะขอโทษครอบครัวคนตายคนเจ็บใช่ไหม อ่าฮะ
คุณผู้ชมคะนายจ้างของนางสาวตะวันที่เป็นลูกจ้างชาวเมียนมา ครับ
นายจ้างเขาบอกว่าพ่อแม่ของเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะมาขอโทษแล้วนะ แล้วก็บอกด้วยว่าทำใจไม่ได้เหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า
ส่วนทางด้านครอบครัวของนางสาวตะวันที่อยู่ที่เมียนมาเนี่ยเดินทางมาถึงที่ไทยแล้วด้วย
คุณแม่นะคุณแม่ของผู้ตายเดินทางมาถึงไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่วัดผาสุกมณีจักรนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรี เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนที่สองของนางสาวตะวัน คือชื่อนี้เนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาจะเรียกเหมือนกับเป็นชื่อไทยอะค่ะ
นางสาวตะวันเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบรรยากาศในงานศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นายจ้างเพื่อนร่วมงานก็มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพแต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามีผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีมาแสดงความเสียใจมาร่วมงานนะคะ
ขณะที่ทางเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเนี่ยก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพได้พูดคุยกับนายจ้างพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานชาวเมียนมา
เพราะว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าสนิทกับตะวันผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมูลนิธิตำรวจสอบสวนกลางที่มีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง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

ว่ายังไม่สะดวกยังไม่พร้อมที่จะเดินทางมาร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพของตะวันที่ต้องเป็นเหยื่อจากฝีมือของลูกชายนะคะ